คุณผู้ชมครับก่อนที่จะถึงเวลา แปดนาฬิกาตามที่แกนนำผู้ชุมนุมเขามีการประกาศเอาไว้
เราย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อคืนกันหน่อยนะฮะก็โอ้โหมีการปราศัยบนเวทีกันตลอดทั้งคืน
แล้วก็มีการยุติไปประมาณเวลาสักตีสามที่ผ่านมาแต่ดูหน่อยว่าเมื่อคืนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
นะฮะเพราะว่าเราก็เก็บบรรยากาศมาเวทีปราศัยใหญ่เนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ในช่วงเที่ยงคืนเนี่ยคนแรกที่เริ่มปราศัยก็คือรุ้งนะฮะ
นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลเนี่ยฮะก็เป็นแก่นำกลุ่มแนว
ร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะมีการขึ้นปราศัยเรียกร้อง
ให้คืนประชาธิปไตยย้ำถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มสิบข้อ
ต่างที่เคยได้มีการประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการขอบคุณนะขอบคุณประชาชนที่มาร่วมชุมนุมกัน
จนทำให้เกิดเขาใช้คำว่าเป็นการเกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ นะฮะ ค่ะ
ในการออกมาไล่ระบอบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันนะครับ
จากนี้ก็มีการกล่าวถึงเรื่องของการใช้งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย
ที่เขาบอกว่าประกาศใช้ไม่ทันแล้วก็เรื่องของการหายตัวไปของผู้ที่
ลีภัยทางการเมืองต่างต่างด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ย
สักประมาณเที่ยงคืนห้าสิบนาทีนะฮะไม้ระยองครับพานุพงศ์จัดนอกแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ก็เป็นการขึ้นเวทีประสัยเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะ
แล้วก็มีการเปิดเผยว่าไม่ว่าวันนี้จะเสียอิสรภาพหรือไม่
แต่ก็เชื่อมั่นว่าทุกคนนั้นจะเรียกร้องอำนาจประชาธิปไตยและเสรีภาพของพวกเรากลับมา
ซึ่งการประสัยของแก่นำทุกคนนั้นอาจจะเป็นหลักฐานในการประกอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะหากจะสั่งขังพวกเราเนี่ย
จะสั่งขังได้แค่ตัวแต่จะขังอุดมการและหัวใจไม่ได้
ก็คือวันที่ยี่สิบเนี่ยนะฮะจะเดินทางไปหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมขอให้พี่น้องร่วมกันต่อสู้กับพระเด็จการ
เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชนโดยแท้จริง
และถ้าผมติดคุกไม้บอกนะฮะถ้าผมติดคุก
หวังว่าพี่น้องทุกคนจะไม่ทิ้งผมนะ เอออันนี้เป็นสิ่งที่ไม่พูด ค่ะ
ทีนี้หลังจากไม้เนี่ยนะฮะก็มีอีกหนึ่งแกนนำคนสำคัญที่ขึ้นไป
เนี่ยนะฮะก็ขึ้นประสัยบนเวทีสักประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง กว่านะฮะเพนกวินขึ้นไปได้กล่าวถึงประเด็นสามประเด็นเรื่องของยุทธศาสตร์นะฮะ
ในการล้มกระดานผลิตการก็คือหนึ่งขับไล่พลเอกประยุทธ์และพวกพ้อง
ร่างรัฐธรรมนุนใหม่สามปฏิรูปสถาบันนะฮะ
เมื่อถามว่าหลายคนสงสัยว่านักศึกษาโดนให้ใครปลุกปั่นมาหรือเปล่า ค่ะ
กวินก็บอกว่าอย่าอย่าไปพูดว่านักการเมืองชักจูนนักศึกษา
แต่ขอให้พูดว่านักศึกษาเนี่ยยุยงพวกนักการเมือง ฉะนั้นเนี่ยนะฮะเป็นหน้าที่ที่ต้องสู้กันต่อไป
ในฐานะที่มีโอกาสได้มาพูดกับพี่น้องประชาชน ที่เดินทางมาชุมนุม
จะถือว่าพี่น้องเหล่านี้เป็นตัวแทนของผู้รักประชาธิปไตยทั่วประเทศ
พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาอยู่ร่วมกัน
นอกจากแก่นำสามคนนี้นะก็มีกลุ่มแกนนำสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นไป
เวทีปราศัยนะครับแล้วก็ไปแสดงดนตรีเพื่อสร้างความผ่อนคลายให้กับผู้ชุมนุมดึกๆแล้วก็ได้ดนตรีกันไป
มีวงดนตรีขึ้นไปร้องเพลงเป็นการร้องเพลงเสียสีการเมือง
ไฮไลท์ก็เนี่ยแหละฮะเพลงประเทศกูมีนะมวลชนก็ช่วยกันร้องแล้วก็ชูสามนิ้วพร้อมกันบริเวณหน้าเวที
นะแล้วก็จะมีการหลังจากนั้นเนี่ยก็ปิดการประสัยช่วงตีสาม
มีการฉายภาพยนตร์ต้องห้ามนะฮะเป็นสารคดีที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของประวัติศาสตร์การเมืองร่วมสมัยต่างๆทั้งคืนนะฮะ
แล้วก็ประกาศตอนตีสามว่าเราจะปิดเวทีแล้วก็รวมพลกันเช้ามืด
เช้านี้ก็อย่างที่รายงานไปว่าทำไปแล้วหนึ่งกิจกรรมก็คือเป็นการปักหมุดคณะราษฎรหมุดที่สองนะฮะเป็นคณะราษฎรปี สองพันห้าร้อย